ไปดูเรื่องราวของแก๊งเงินกู้ที่เหิมเกลิมกันหน่อยครับ

พอลูกหนี้เขาจ่ายเงินไม่ทัน
เพราะว่าช่วงนี้ขายของหมุนเงินไม่ได้เนี่ยนะครับ
ใช้วิธีการคือเอากาวร้อนไปหยอดที่รูกุญแจ
กะว่าไม่ต้องเข้าออกบ้านแล้ว

โอ้โหจะเข้าบ้านก็ไม่ได้

กลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เอาอุปกรณ์ไปตัดแม่กุญแจ

เธอบอกว่าโอ้โหจะไขรูกุญแจยังไง
เพราะว่าถูกหยอดกาวร้อนปิดรูไว้แน่นเลยครับ

แหมมันเจ็บจี๊ดในใจเลยครับทิ้งหลักฐานเอาไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยนะครับ
เจ้าของบ้านคิดว่าฝีมือแก๊งเงินกู้แน่ๆ ที่มาทวงเงินจากพี่สาวของเธอ ค่ะ
คือช่วงนั้นพี่สาวไม่อยู่บ้านโชว์เอกสารครับแจ้งตำรวจแล้วเรียบร้อย
พี่สาวไม่อยู่บ้านก็บอกแก๊งนั้นไปแล้วนะพี่ไม่อยู่แต่แก๊งเงินกู้ไม่ฟังครับ
ด่าเสียงดังจนเธอกับแฟนออกจากบ้านไปเพราะกลัวถูกทำร้ายไง ค่ะ
ก็ชี้แจงแล้วบอกแล้วเขาไม่ฟังถ้าอย่างนั้นเอาหนีไปตั้งหลักก่อนก็แล้วกัน
พอแก๊งเงินกู้กลับไปคราวนี้อ้าวสองคน จะกลับ เข้าบ้าน ตายแล้วไขกุญแจไม่ได้ครับ เนี่ย รายการอยู่ริม ทางเนี่ย
เอากาวร้อนมาหยอดแบบนี้เลยแล้วนี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่เธอเจอ
ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ ครั้งก่อนเนี่ยขอบคุณชาวบ้านที่มาตัดแม่กุญแจให้
ก็ไปซื้อแม่กุญแจลูกใหม่มาเปลี่ยน โดนหยอดอีกเหมือนเดิม ค่ะ
สุดท้ายพี่เจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องเจียแบบนี้ครับ ตัดแบบนี้เลยฮะ
ทำให้เธอสามารถกลับเข้าไปในบ้านได้เธอยอมรับนะครับ
ฝากบอกไปถึงคุณผู้ชมด้วยจะได้ระมัดระวัง
มาตลอดแต่บางช่วงขายของไม่ดีไม่มีเงินจ่าย
ก็โดนตามขู่ตามทวงบอกแล้วก็ไม่ฟัง นี่คือในมุมของเจ้าของบ้านที่เดือดร้อน
ชาวบ้านระแวกนั้นครับบอกว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยโอ้โหมาเก็บเงินบ่อยมาก
แล้วมีหลายเจ้าด้วยนะครับเศรษฐกิจแบบนี้พอไม่มี
เขาก็มาทวงมาด่าบีบบังคับถ้าหากว่าลูกหนี้ไม่ยอม
ก็จะโดนบทลงโทษต่างนานานะครับ นี่เขาพิจารณาให้ฟังเลยนะฮะ
ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละยี่สิบต้องส่งหนึ่งเดือน
เงื่อนไขเป็นแบบนี้ยังไม่ครบเดือนครับยี่สิบสี่วันมาเก็บดอกแล้ว
โอ้โห แล้วเขาจะเอาจากไหนมาจ่ายอะ อ้าวได้ดอกเกินปะเนี่ย
ยังไม่ทัน สามสิบ วันเลย ยี่สิบสี่ วันมาเก็บดอกแล้ว
แล้วก็วนแบบนี้มาเรื่อยครับ บางคนเขาไม่มีอะ เขาก็ต้องหลบ
บางคนขอสู้ไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรม แต่เขาบอกว่าแก๊งเงินกู้มันเยอะจริง ๆ ครับ
เรื่องต้นตำรวจจะตามแก๊งเงินกู้มาสอบปากคำนะครับ
และถ้าหากพบความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เป็นปัญหาคลาสสิกมากนะเกิดขึ้นอยู่บ่อยดังนั้นระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
ปล่อยเงินกู้และการไปกู้ยืมเงินนอกระบบต้องระวังฮะ
แล้วมันก็ยังแก้ไม่ได้ด้วยนะเกิดขึ้นคงอยู่และยังอยู่ต่อไปนะคะ